พูดถึงตรุษจีนนี่นะคะหลายคนก็อาจจะนึกถึงเยาวราชนะคะ
เพราะว่าถือเป็นพื้นที่ที่ชาวไทยเชื้อสายจีนอยู่กันเยอะนะคะ
ซึ่งแต่ละปีก็จะมีการจัดงานอย่างยิ่งใหญ่
อย่างปีนี้ค่ะเทศกาลตรุษจีนประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่เยาวราช
จัดขึ้นภายใต้ชื่อปีวอกทองมงคลยิ่งลาบภูณทวีค่ะ
นอกจากจะเป็นการจัดงานเฉลิมฉลองที่ยิ่งใหญ่แล้วนะคะ
สิ่งหนึ่งค่ะที่ประชาชนและชาวไทยเชื้อสายจีนจะรู้สึกปลาปลื้มก็คือ
สมเด็จพระเทพรัตราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
เปิดงานและทรงร่วมงานเหมือนเช่นทุกปีด้วยนะคะ
ไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานค่ะ
เป็นบรรยากาศของเทศกาลตรุษจีนที่เริ่มขึ้นแล้ว
คึกคักของประชาชนที่จับจ่ายใช้สอย
เตรียมของไหว้สำหรับไหว้เทพเจ้าและบรรพบุรุษเพื่อความเป็นสิริมงคลในวันขึ้นปีใหม่ของชาวไทยเชื้อสา
ที่ได้สืบสารวัฒนธรรมและประเพณีอันดีงามของชาวจีน
และชาวไทยเชื้อสายจีน
ในทุกปีสมเด็จพระเทพรัตราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
เสด็จพระราชดำเนินไปส่งร่วมงาน
และส่งเยี่ยมราษดรที่อาศัยอยู่ในย่านนี้มาอย่างต่อเนื่อง
สร้างความปลาปลื้มแก่ประสบกรณิกร
โดยเฉพาะชาวไทยเชื้อสายจีนเป็นอย่างมาก

ไปบ้านนี้บ้านเล็กๆมีผู้เฒ่าผู้แก่ นะ
เจ้าของร้านอาม่านั่งอยู่ข้างใน
ท่านก็ทรงเดินเข้าไปทักทาย
ถามไถ่สารทุกข์สุขดิบนะครับนะครับ
โดยไม่ถือพระองค์นะครับ
ทำให้ทุกคนในย่านนี้ถือเรียกว่า เทิดทูนท่านเป็นเป็นพิเศษ
สัญลักษณ์ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งในเทศกาลตรุษจีน
คือการสวมใส่เสื้อสีแดงมาร่วมงานกัน
โดยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้ตรงกับปีนักศัตริย์วอกหรือลิง
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
พระราชทานภาพฝีพระหัดบนกระเป๋าเสื้อสีแดง

อักษรภาษาจีนว่าจินโหเฟิร์นฉี
ซึ่งมีความหมายว่าลิงทองว่องวัยสำเร็จรุ่งเรือง
และมีอักษรภาษาจีนพระนามว่าสิรินทร
อันนี้ก็จิ้นโหเฟินฉี นะเป็นภาษาจีนกลาง

เพิ่มพูนทวีปรับเปลี่ยนอะไรเงี้ย
ให้เศรษฐกิจดีขึ้นว่องไวเหมือนเหมือนลิงอะไรเงี้ย

ท่านทรงพระกรุณา ให้ ทำอยู่ในปักอยู่บนกระเป๋า
แล้วก็มีสำคัญคือพระนามท่านสิรินธง สิรินธรนะ
พระนามท่านเป็นภาษาจีนนะซีลิงถง นะครับ
ก็ปักอยู่ในกระเป๋าเสื้อสีแดง
โชคดีครับ
ศกาลตรุษจีนถือเป็นเทศกาลสำคัญที่สุดของชาวจีน
เป็นวันขึ้นปีใหม่ที่มีการเฉลิมฉลองกันทั่วโลก
ในประเทศไทยย่านเยาวราชถือเป็นศูนย์กลาง
ของชาวไทยเชื้อสายจีนเป็นแหล่งค้าขายทอง

แหล่งจับจ่ายใช้สอยและแหล่งอาหารการกินที่เรื่องชื่อ
ที่สำคัญเป็นศูนย์รวมแห่งวัฒนธรรมไทยจีน
แสดงถึงความสัมพันธ์ที่แน่นแฟนของชาวไทยและชาวจีน
春风吹，桃花开。